แกะรอยค้นคนร้ายบุกเดี่ยวชิงเงินร้านสะดวกซื้อ
ซึ่งเป็นคดีแรกของจังหวัดตาก
กล้องวงจรปิดของจังหวัด
จากกล้องวงจรปิดที่มั่นใจนะครับว่าจะได้ตัวในไม่ช้าครับ
โดยตำรวจได้ตรวจสอบร้านสะดวกซื้อ
ในอำเภอบุงคล้าจังหวัดบึงกาล
หลังจากคนร้ายบุกเดี่ยวใช้มีดจี้ชิงเงินจากพนักงานไปได้กว่า สองพัน บาท
เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเช้ามืดนะครับของเมื่อวานนี้
โดยคนร้ายเป็นชายความสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร
สะพายกระเป๋าสีดำใช้เสื้อสีขาวดำคลุมศีรษะปิดบังใบหน้า
ขี่รถจักรยานยนต์แบบผู้หญิงขี่นะฮะไม่ทราบสี
และยี่ห้อมาจอดไว้ที่หน้าร้านรับซ่อมแล้วก็จำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้า
ที่ตั้งอยู่ข้างกันนี่แบบนี้นะครับกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้
จากนั้นก็ได้เดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็ใช้มีดปลายแหลมจี้พนักงานหญิงสองคน
บังคับให้เปิดลิ้นชักกวาดเงินที่มีอยู่กว่า สองพัน บาท
ก่อนเดินกลับไปขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปอย่างลอยนวลครับ
เจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามสารที่ต่างภายในพื้นที่
ก็พบว่ากล้องหลายตัวไม่สามารถใช้การได้
แจ้งว่าสามารถควบคุมผู้ต้องสงสัยได้หนึ่งคน
เป็นคนในพื้นที่เนื่องจากมีตำหนิใบหน้าและก็สำเนียงการพูด
คล้ายที่คนร้ายสื่อสารกับพนักงานร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็คล้ายที่พนักงานร้านสะดวกซื้อให้ข้อมูลมานะครับ
แม้จะยังค้นหาหลักฐานเชื่อมโยงคดีไม่พบ
แต่เจ้าหน้าที่ก็มั่นใจว่าจะได้ตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
เพราะเป็นคดีแรกที่เกิดขึ้นในจังหวัดบึงกาลนั่นเอง
คือบึงกาลเขาเป็นเมืองสงบนะ
พอเกิดเหตุแบบนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องรีบตามจับกลุ่มตัวนะครับ